ครับคุณผู้ชมครับกลับมาดูข่าวนี้ถามคุณผู้ชมแล้วก็น้องทั้งสองท่านก่อน ครับ
ชอบรับประทานเห็ดโคนไหมครับ ครับ ชอบมาก
แล้วมันแพงไหมครับ แพงค่ะ
แล้วก็จนมีข่าวนี้ไงครับวิ่งราวเห็ดโคนครับ
กาญจนบุรีครับคุณผู้ชมครับเกิดเหตุไม่คาดฝันหัวขโมยสองคนขี่รถจักรยานยนต์นี่แหละฮะ
แล้วก็วิ่งราวเห็ดโคนจากแม่ค้าริมถนนฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กแม็กซ่านะครับนำภาพนี้เนี่ยนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายเป็นชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่หกสองห้ากาญจนบุรี
ย้อนสอนหนีอยู่ไปตามถนนสายกาญจนบุรีไซโยกครับ
โดยระบุว่าชายทั้งสองคนเป็นคนร้ายที่เพิ่งก่อเหตุ
วิ่งราวเห็ดโคนจากแม่ค้าที่ตั้งขายอยู่ริมถนน

ริมถนนสายกาญจนบุรีไซโยกท้องที่บ้านหนองสามพราน
หมู่ที่ห้าตะบนลาดย่า
ไปเจอกับนางสาวละลิตาแปงงาเครืออายุยี่สิบห้าปี
เธอเป็นแม่ค้าขายเห็ดโคนนี่แหละฮะ

ประมาณสี่โมงเย็นของสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ

แล้วก็วางเห็ดโคนเอาไว้ขายอยู่บนโต๊ะหกถุงด้วยกัน
มีคนร้ายสองคนสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมา
ทำทีคล้ายจะเป็นลูกค้ามาซื้อเห็ด
แต่พอขี่รถมาใกล้เนี่ยชายคนที่ซ้อนท้ายนะเอื้อมตัวนะ

คว้าเอาถุงเห็ดคนสองถุงที่อยู่บนโต๊ะ

นะครับเธอร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
จากคนที่ขี่รถผ่านไปมานะครับ

พยายามขี่รถตามคนร้ายไป

ไม่รู้ว่าสองคนมีอะไรมีอาวุธมาหรือเปล่า
ได้เพียงถ่ายรูปรถของคนร้ายมาเป็นหลักฐาน
แต่ก็ชัดพอสมควรแล้วครับ
ถ้าเขาไม่ได้เห็ดเขาอาจจะเป็นแบบทรัพย์สินเงินทองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายทั้งสองคนอะ เราไม่รู้ว่าเขาจะทำร้ายเราหรือเปล่า วิ่งราวไปเลย คิดยังไงขี่มอเตอร์ไซค์

ส่วนที่อยากจะให้ดูต่อไปมาตรวจสอบราคาเห็ดโคนกันหน่อย

ถ้าดอกบานก็เบาะกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทครับ เออ
ดอกตูมก็เท่าตัวครับ

คือเห็ดดอกบาน

เห็ดดอกบานกราวดินออกแล้วนะฮะ

เห็ดตูมดอกเล็กกลาวดินออกแล้ว
จะกิโลกรัมละ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท

นี่นะก็เลยเป็นแรงจูงใจ
ที่ทำให้เกิดการฉกชิงวิ่งราวกันแบบนี้